โอ้โหฟ้ามืดครึ้มมาขนาดนี้ลมแรงและฝนตกเนี่ยคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในภาคใต้ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
เตือนพ่อแม่พี่น้องภาคใต้ทุกคนนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะช่วงนี้จะเจอฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีเมฆเป็นส่วนมากเลยทีเดียวนะคะ
ปัจจัยหลักค่ะมาจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะคะที่พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังแรงมากขึ้น
ส่งผลให้บริเวณภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอันดามันค่ะมีฝนฟ้าคะนองมีฝนตกหนักสิ่งที่ตามมาคือน้ำป่าไหลหลากนะคะ

ได้รับผลกระทบฝากความห่วงใยไปถึงพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่กันด้วย
แต่นอกจากภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมฝั่งอ่าวฝั่งอันดามันนะคะ
ฝั่งอ่าวไทยเองก็มีผลกระทบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าอาจจะไม่หนักเท่าฝั่งอันดามัน
ส่วนภาคตะวันออกก็จะเห็นกลุ่มฝนที่ปกคลุมอยู่
และตอนนี้กรุงเทพมหานครก็มีฝนตกด้วยนะคะ

ตอนนี้ก็มีฝั่งทางเขตบางซื่อก็มีฝนตกโปรยปลายลงมาอยู่บ้างนะคะ
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเป็นระยะค่ะ
ส่วนคลื่นลมค่ะคุณผู้ชมสังเกตพื้นที่สีน้ำเงินเข้มนะคะ
จะสังเกตว่าแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบีลงไปถึงตรังนี้ค่ะ
สีน้ำเงินน้ำเงินเข้มจัดเลยแล้วก็อยู่ใกล้กับชายฝั่งด้วย
เพราะฉะนั้นเตือนชาวเรือค่ะงดเดินเรือจนไปถึงยี่สิบเก้ามิถุนายนเลยนะคะ
ส่วนภาพรวมวันนี้ค่ะภาคเหนือตกเบาบางน้อยที่สุดประมาณร้อยละสามสิบของพื้นที่
แต่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าก็ยังคงมีเมฆเป็นส่วนมาก
ส่วนภาคอีสานตกหนักขึ้นมานิดหน่อยประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แถบชายภูมินครราชศรีมาบุรีรำสุรินศรีสะเกดอุบลราชธานีค่ะ
ภาคกลางก็ตกเท่ากันร้อยละสี่สิบนะคะ
โดยมากก็ทางแถบตะวันตกแล้วก็ตอนกลางของประเทศรวมถึงกรุงเทพด้วย
ภาคตะวันออกฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
นครนายกฉะเชิงเซาชลบุรีระยองจันทบุรีตราด
เฝ้าระวังกันด้วยคลื่นสูงประมาณสองเมตร
ฝั่งอ่าวไทยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
ฝนฟ้าขนองก็จะมีคลื่นสูงมากกว่านั้นด้วย
เฝ้าระวังกันนะคะเพราะว่าตกถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่
ส่วนฝั่งอันดามันร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่รับฝนไปเต็มเต็ม
โดยเฉพาะแถบจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบีตรังนะคะ

เตือนกันว่าเรือเล็กงดออกจากฝั่งไปเลยยาวตลอดทั้งสัปดาห์พักผ่อนอยู่บ้านก่อนนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลตกร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
แต่ว่าอุณหภูมิก็มีร้อนบ้าง สามสิบเก้า องศาเซลเซียสนะคะ
ส่วนตอนนี้เนี่ยบางพื้นที่ก็มีฝนตกบ้างอยู่แล้ว
ประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนเป็นฉบับที่
ยังไงเฝ้าระวังแล้วก็ตรวจสอบกันอย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องภาคใต้นะคะ
ช่วงนี้เนี่ยเตือนกันว่า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนเฝ้ารอวันพิเศษ
ดูเหมือนเรือจะมาแล้วดิฉันไปก่อนนะคะ